เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีง่ายด้วยการเลี้ยงปูนาให้มีมูลค่าเป็นล้าน
เขามีเทคนิคการทำอย่างไรวันนี้เรามีคำตอบ
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
จากจุดเริ่มต้นธุรกิจด้วยเศษบะหมี่
สู่เจ้าของข้าวโพดอบกรอบต้านมแท่ง
ขนมขบเคี้ยวที่ยืนหนึ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศมานานกว่า สามสิบ ปี
สร้างรายได้ทั้งปีหลักร้อยล้าน
ดูก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ

พบกับพวกเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

เศรษฐีป้ายแดง

มาถึงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็คืออะไรคะเนี่ย

รู้แล้วมิติใหม่ก็พาไก่ออกไปเดินเล่น
ชมวิวอะไรอย่างนี้ไหมคะ ครับนี่พาไปออก

ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอคะอ๋อไม่ต้องรู้แล้วค่ะคงจะเป็นการเปิดเพลงเพราะ

คือเอางี้อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกับไก่ใช่ไหม

พาคุณผู้ชมมาที่ฟ้าประธานฟาร์มนะครับอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะที่นี่ครับเลี้ยงไก่ไข่
ด้วยวิธีการที่แปลกกว่าที่อื่นมากเลย
ก็คือเปิดธรรมะให้แม่ไก่ฟังตลอดทั้งวัน จริง หา
ริงเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าเห็นคุณพ่อ
ชอบเข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ
แจ่มใสไม่เครียดและมีสุขภาพดี
ก็เลยเอาธรรมะมาใช้กับน้องไก่บ้าง

และนี่นะครับเขามีโลแกนในการเลี้ยงไก่ด้วยนะฮะ
คือ Happy Hens
ไข่ไก่คุณภาพจากแม่ไก่อารมณ์ดี
โดยช่วงเช้าประมาณเวลาตีสี่นะครับจะเปิดเสียงพระสวดมนต์ธรรมวัดเช้า
ให้แม่ไก่ฟังทุกวันนะฮะจากนั้นครับ
จะเปิดเพลงธรรมะเสียงพระเทศ
ให้แม่ไก่ฟังกันตลอดทั้งวัน
และหลังจากนั้นแม่ไก่จะเดินจงกลมไหมคะ

จะเปิดเสียงพระสวดมนต์เย็นทำวัดเย็น
ทำแบบนี้ติดต่อกันมาตั้งหลายหลายปีนะครับ
ผลปรากฏว่าแม่ไก่ทุกตัวมีสุขภาพดี

ยังออกไข่ที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมอีกด้วย

ที่มีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ทั่วไป

ก่อนหน้านี้ครับถ้ามีคนเลี้ยงเดินเข้ามาในฟาร์มไก่
ไก่จะตกใจร้องเสียกระโต๊กกระต๊ากดังลั่นเลยนะฮะแต่หลังจากเปิดธรรมะให้ไก่ฟังครับ
ไก่จะอยู่ในการสงบ น้องไก่ไม่เครียดแล้วบอกว่าเจริญพรไม่ใช่ และบอกว่าเจริญพร
ไก่จะสงบไม่เครียดและ ไม่ตกใจ ไม่ตกใจ ธรรมะดีมากเลยนะคะแล้วผลผลิตก็ดีมากด้วยอะ
เกิดจากไอเดียคนที่เลี้ยงเนี่ยชอบฟังธรรมะนั่นเอง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
เพราะว่าเจ้าของฟาร์มพิสูจน์มาแล้วด้วยการเช็คคุณภาพไข่ไก่ไข่แดงว่ามันดีจริง
ถ้าใครสนใจนะครับอาจจะลองไปปรับใช้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองดูก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดหนูเลี้ยงแมวหนูก็จะเปิดธรรมะให้แมวฟัง
มีไก่ แมวไม่ใช่ไก่
มาที่เรื่องของแม่กันบ้างดีกว่าค่ะ
จะถามว่าชอบเสื้อยืดกันไหมคะ

ชอบนี่ใส่เสื้อยืดอยู่ นี่ไงเสื้อยืดนะคะ
แต่ว่ามีแบรนด์หนึ่งค่ะที่เขาได้เปลี่ยนเสื้อยืดธรรมดา
ให้กลายเป็นความสนุกมากขึ้นนะคะด้วยการสื่อสารวิธีการขายนะคะ
จนทำให้เขาสามารถสร้างรายได้สิบล้านบาทต่อเดือนเลยค่ะ
หลังทำขายมาได้แค่สองปีนะคะแล้วก็แบรนด์ของเขามีชื่อว่ายืดเต่า
ก็ไม่นะใหม่อยู่ ยืดเปล่าตัวก็ยืดค่ะบางตัวก็ย้วย
อันนี้ชื่อแบรนด์เขาค่ะว่ายืดเปล่านะคะ แล้วก็เขามีสโลแกนว่า ยืดเปล่ายังไงก็ไม่ย้วย
อ่า ต้องสำเนียงนี้ด้วยเหรอ ประมาณนี้แหละค่ะ
เจ้าของแบรนด์นะคะคุณธนงศักดิ์แซ่เอี้ยวนะเล่าให้เราฟังว่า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

นุ่มมากนุ่มมากใช่ผ้าเขาดีนะคะเนี่ยแล้วใส่ให้ร้อนด้วยนะคะ
แล้วแบบนี้ค่ะพี่เนยถ้าใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อ

ใครสนใจนะคะสามารถสอบถามได้ตามข้อมูลที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
เย้เดี๋ยวไปสั่ง

ไม่ใช่ในนามมีปู
อะไรเรายินมาตอนเด็กนี่นางก็ต้องมีค่าสิ
ในน้ำมีข้าวใช่ในน้ำมีปูด้วย
เคยเห็นปูไหมคะปูหนีบเป็นไงนะคะ
ปูหนีบอืมอืม
เดี๋ยวไม่ต้องพาไปดูเคล็ดลับของฟาร์มปูที่เลี้ยงยังไงให้จับเงินล้านกันค่ะ
ไปค่ะ ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
คุณผู้ชมครับใครจะเชื่อว่าสตูตัวร้ายอย่างปูนาที่ชอบกัดกินต้นข้าว
จนทำให้ชาวนาปวดใจนี้จะทำรายได้ให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดือนละเป็นล้าน
มากกว่าปลูกข้าวทั้งปีอีกล่ะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาก็เลี้ยงกันเป็นฟาร์มเลยล่ะครับ
นี่แหละครับคนที่รู้ใจน้องปูตัวจริงเสียงจริงแห่งเมืองสิงห์บุรี
คุณปานสิริปาดกุลหรือคุณตูมตามนั่นเองล่ะครับ
จริงแล้วมันเกิดจากการที่ว่าผมเป็นคนชอบทานปูนานะครับ
บวกกับว่าตอนนั้นเราจากงานเนาะพ่อมาดูแลพ่อที่อุบัติเหตุนะครับผม
ก็เลยแบบอยากจะหาอาชีพครับผมให้ตัวเอง
ก็เลยลองหาปูนามาลองเลี้ยงดูเอามาครั้งละร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโล
แล้วก็ทดสอบเพื่อลองเลี้ยงแบบน้ำแบบดินแบบปูนแบบกระชัง
เอาผมหมดปูไป สี่ถึงห้า ตันอันนี้เรื่องจริง
ปกติครับการจะดูพ่อแม่พันธุ์ก็คือต้องดูที่แข้งขากล้ามกระดองสีลักษณะครบ
ปูที่พร้อมจะผสมพันธุ์ได้จะต้องเป็นสีแดงดำอมม่วงคือผสมเพศเรียบร้อยแล้วครับผม
แต่ถ้าจะถามว่าตัวเมียดูยังไงตัวผู้ดูยังไง
แต่ถ้าตัวผู้ก็คือร่างกายหน้าท้องเขาคือจะมีเหมือนคล้ายซิกแพค
จากปกติที่ปูนาจะออกลูกปีละครั้งเดียวในช่วงฤดูฝน
แต่ฟาร์มปูนาของคุณตุมตามนั้นเขามีเทคนิคพิเศษ
ที่ทำให้มีผลผลิตขายไม่ขาดมือ
นั่นก็คือการบังคับให้ปูผสมพันธุ์ออกลูกได้ปีละสามครั้ง
วิธีการไม่ยากนายตุมตามเขาเผยเคล็ดลับแบบหมดเปลือก
ด้วยการปล่อยให้ดินแห้งแตกระแหงเหมือนปูนาจะใกล้ตาย
ประมาณ สองถึงสาม เดือนจากนั้นให้ฉีดน้ำเข้าไปให้เต็มที่
ปูนาเขาจะคิดว่าเข้าฤดูฝนอีกครั้งแล้วก็จะออกมาผสมพันธุ์กันเองครับ
ซึ่งแม่พันธุ์หนึ่งตัวจะออกลูกปูได้อย่างน้อยสามร้อยตัว
ปูก็จะไม่ออกลูกนอกระดูทำให้สามารถจับขายปูได้แค่ปีรอบเดียว ปูนาของฟาร์มคุณตุมตามนั้นมีขายทั้งปูสดเป็นกิโล
ในราคากิโลกรัมละหกสิบบาทขึ้นไป
ส่วนพ่อแม่พันธุ์เขาจะขายเป็นคู่

รวมแล้วมีรายได้จากการขายปูนสูงสุด
วันละสามหมื่นบาทเลยทีเดียว
ถ้าคิดเป็นเดือนก็เป็นล้านเลยนะครับเนี่ย
ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
คุณตูมตามเขายินดีให้คำปรึกษาครับ

บ้างดีกว่า ดีค่ะ สร้าง

อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้อีก

กุ้งด้วย อ่า อันนี้ใหญ่
ดีอ้าว อ้าว แขวนไว้
ต้มหู

เออว่ะ ไม่แปลว่าขาย แปดสิบ

Amazing มาก ใช่ค่ะ

ครับ ไปเลยค่ะ บริษัท

ศไทย นอกจาก

ส่องของเรา และ

ผม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้จริงหรือ

ชอบกินมากค่ะตัวแรก

ผงนะคะเพราะว่ามีตัวนมผงเคลือบอยู่นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตก็จะมีผงโกโก้ ค่ะ แต่ละอันก็แตกต่างกันแล้วเห็นว่ามีที่เป็นข้าวเกรียบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราผลิตข้าวโพดเริ่มแรกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ค่ะ
ที่สองมาก็จะเป็นข้าวเกรียบกุ้ง มหาชัย ความแปลกของมหาชัยก็คือว่า ใช้ชื่อแบรนด์ว่า
ข้าวเกียบกุ้งเนี่ยเรามีน้ำจิ้มอยู่ในซองในซองนี้ด้วย
นี่ไง พร้อมน้ำจิ้มซอสมะเขือเทศ ได้เลยค่ะ ขอลองแกะเลยนะ
เลยค่ะนะฮะค่ะนี่ครับอ๋อของพี่ป้องเป็นอะไรรสอะไรนะ
นี่มีน้ำจิ้มอยู่ในซองเลยนะครับอันนี้พร้อมน้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ดครับ
อ๋ออันนี้ของน้องเป็นมะเขือเทศ อันนั้นมะเขือเทศ
เรียกว่าอันนี้เลยใช่ไหมคะที่โด่งดังไปต่างประเทศ
ถ้าเป็นมหาชัยเนี่ยในประเทศไทยทั่วประเทศนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้านเรา กัมพูชาลาวเวียดนามนะในกลุ่มเพื่อนบ้านเรา เอาละนะฮะ
นี่แหละครับคือข้อแตกต่างที่ทำให้ขนมเขาเรียกว่าขนมอบกรอบเหรอฮะ
ของเราเนี่ยนะต่างจากที่อื่นส่งทั่วไทยและไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นข้าวเกียบกุ้งอะนะคะประเภทกระป๋องแบบนี้นะคะ
มีแบบกระป๋องด้วย ใช่ค่ะ อันนี้ไปเวียดนามจะมีข้าวเกรียบกุ้งตาฟูชินะคะ
ไหนคะ ก็จะเป็นอันนี้สินค้าอันนี้จริงแล้วเป็นสินค้าที่ไปที่จีนขายดีมาก
ขายดี พี่ป้องเคยเห็นไหม ไปจีน จีน
ผมว่าไปจีนนี้เรียบร้อยเลยเพราะว่าตลาดใหญ่มาก ขายดีมากเลย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะไปไหนก่อนเนี่ยฮะน้องตองครับค่ะอ๋อตรงนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะก็อยากรู้ไงพี่ป้องดูนี่เขาจะมีถ้วยภาชนะที่พร้อมกับใส่น้ำจิ้มหรือเปล่า
ดีมากเลยค่ะมากนี่บีบซอสใส่ลงไปแล้วก็
เดี๋ยวจะชิมว่าปกติเนี่ยเราทานข้าวเกลียบมันไม่มี ใช่อันนี้มีน้ำจิ้มในตัว
เอาละเดี๋ยวให้น้องตองรับประทานก่อนนะครับเราจะเห็นว่าสินค้านี้มากมายหลากหลาย
มูลค่าธุรกิจระดับพันล้านเลย ค่ะ
คงคิดกันนะครับว่าพี่เปิ้ลเนี่ยต้องมีต้นทุนแน่เลย
คือเป็นธุรกิจของที่บ้านหรือเปล่า

หรือเปล่าจริงแล้วพี่เปิ้ลเริ่มธุรกิจนี้ยังไงครับ
การทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้เป็นธุรกิจจากครอบครัวมาก่อนนะคะ ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นในการทำสตาร์ทอัพเองนะ

คือเดิมปกติแล้วพี่ เรียนจบนะคะบังเอิญว่าจบทางด้านการบัญชีนะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่บริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกขนม
เราได้มองเห็นในส่วนของเส้นทางในการทำธุรกิจ

ทำได้ระยะหนึ่งนะคะเราก็ออกมาดำเนินธุรกิจเองนะคะ
ก็เริ่มออกมาทำเองโดยที่ ไม่มีเงินทุนมาเพราะว่าไม่ได้เป็นธุรกิจของครอบครัวต่อเนื่องมานะคะ
ทีนี้บังเอิญว่าก็เจอคุณภัยบูลนะคะที่ทำงานด้วยกันอยู่
แล้วก็เขาเป็นทีมขายก็คือพนักงานขายนะคะเกี่ยวกับพวกขนมอยู่แล้ว

ก็เลยออกมาทำธุรกิจด้วยกัน

ค่ะแล้วอยากทราบว่าอย่างตอนนั้นนะคะทำงานนานไหมคะหรือว่าทำงานจนแบบมีเงินเยอะแล้วก็เลยออกมาอย่างนี้ป่ะคะ
ไม่มีหรอกค่ะก็ทำงานเงินเดือนอะนะคะก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะคะว่าเดือนหนึ่งมันก็ฟิกตายตัวอยู่แล้วนะคะว่าเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่อันนี้แล้วอย่างเมื่อก่อนเนี่ยสามสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเดือนนิดเดียวเองค่ะ นะคะก็ได้ ค่ะ

ไม่ไม่สามารถที่จะเก็บเป็นก้อนในการที่เราจะออกมาทำธุรกิจหรอกนะคะ

ก็ใช้แปดหมื่นเนี่ยค่ะหมุนเวียนในส่วนของการซื้อบะหมี่มา
บะหมี่ที่จาก by-product ของโรงงานบะหมี่ต่างๆอะค่ะนะคะ
คือบะหมี่อะไรคะเป็นเป็นพวกบะหมี่บะหมี่กรอบอย่างเงี้
หมี่กึ่ง อันนี้คือจุดเริ่มต้นอันแรกเลยใช่ไหมคะ ใช่อันแรกเลยเนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าไปซื้อบะหมี่มา by product แปลว่าอะไรครับ by product by product คือเดิมปกติบะหมี่ที่เขาห่อ
เราก็จะเห็นเป็นก้อนก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะและในที่มันไม่ได้ไซส์ของเขา
เขาก็จะเอา ออกมา ค่ะ เป็นเศษ บะหมี่นั่นแหละ ค่ะก็ คือเหมือน คล้ายๆ เหมือนเป็น เศษ ไม่ อะไรอย่างนี้ อ๋อ เหมือนไม่ผัด ตรงเศษ บะหมี่นั่นแหละ
แล้วใส่ห่อขายแล้วเราก็ไปซื้อเป็นกิโลค่ะนะคะแล้วพอไปซื้อเป็นกิโลมาแล้วเราก็มากรอกถุงขาย
โอ้โหที่ผมชอบมาก ที่เป็นเศษเศษใช่ค่ะแล้วเมื่อก่อนเริ่มแรกเนี่ย
ซองละหนึ่งบาทค่ะนะคะแล้วก็ชื่อหมี่ดอเด็กแต่เราก็ต้องลงแรงทำด้วยกำลังที่เราสามารถทำได้
ก็คือสองคนกับสามีทำมาตลอด โดยที่ไม่แรกแรกเลยจะไม่มีเด็ก ไม่กลัว
ไม่มีพนักงานไม่มี ทำกันสองคนก่อน ใช่ค่ะ ทำกันสองคนเลย กรอกเอง แพ็คเอง
กอกแล้วก็แพ็คแล้วก็ เอ่อใช่ค่ะคุยบุญก็เป็นคนเอาของไปแล้วก็ไปขาย ส่งขาย
ไปขายที่ไปไปส่งของที่ขนส่งอะนะคะแต่ลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าที่คุณภัยบูลรู้จักอยู่แล้ว
เหมือนกับเอาสินค้าไปฝากขายนะขอเอาสินค้าไปช่วยวางขายให้หน่อยแล้วช่วยเชียร์ขายหน่อยนะ
เพราะพี่ภัยบูลตอนอยู่ที่บริษัทคือเป็นเซลล์ ก็จะมีคนสายส่งรู้จัก เป็นเซลล์
มี connection กับลูกค้าต่างๆในต่างจังหวัด ครับหมายถึงว่าก็แอบเสี่ยงนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ ไปกู้เงินมาได้แปดหมื่น โดยเอาเอาบ้านไปค้ำไว้ถ้าเกิดเกิดมันเจ๊งขึ้นมา
เสร็จเลยเหมือนกัน ครับ เราต้องมีความมั่นใจเลยค่ะ นะคะว่าเราเราต้องมีความมั่นใจว่า
ในการที่เราออกมาแล้วเนี่ยแล้วเราทำสินค้าอันเนี้ยมันขายได้นะ นะคะอื มครับผม
ฟังดูเหมือนจะขายดิบขายดีมากนะคะเห็นว่าสินค้าแบบไม่พอ
ขาดตลาดตลอดเลย ค่ะแต่ว่าทำไมถึงเลิกขายล่ะคะ เด็ก
เอิญมันมันอย่างนี้ค่ะพอเราเริ่มทำแล้วก็ตอกแผงอะนะคะ
เขาเรียกตอกแผงนะคะเอ่อสิบสองซองในต่อหนึ่งแผงเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ
แล้วเราก็เอาเศษบะหมี่มาบรรจุเป็นใส่เป็นถุงพลาสติกด้วย
สิบสองซองต่อหนึ่งโหลอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งเดี๋ยวพอเอ่อทำขาย
สิ่งหนึ่งที่ขายได้และดีที่สุดเลยก็คือไปที่กัมพูชา นะคะเมื่อก่อน
บะหมี่ดาวเด็กเนี่ยนะฮะ ใช่บะหมี่เนี่ยส่งไปกัมพูชาเลยเหรอ
มีกัมพูชาเข้ามารอรับหน้าโรงงานเลยนะคะ พอถึงพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ๋อ
ก็จะเจอปัญหาแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อ เอ่อเศษบะหมี่เข้ามาทำการ
รีแพ็ค ได้เพียงพอ แต่นี้พอไม่พอก็ก็เริ่มเกิดปัญหาว่า
เราจะทำอย่างไรนะคะเอ่อกันที่ก่อนที่บะหมี่จะไม่พอเนี่ย
ก็เอ่อทำเมื่อก่อนนี้เคยเห็นหนังสืออาชญากรรม เคย
หนังสือดาราภาพยนตร์ นะคะหนังสือการ์ตูนที่เป็นเล่มเล็ก ค่ะ
นะคะหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเขาเรียกหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น
สิบบาทสิบสองบาทตอนนั้น ใช่ใช่นะคะก็เอ่อไปขอซื้อหนังสือเก่า
ที่เขาหมดหมดสัปดาห์แล้วหมดรอบรอบอะไรอย่างนั้นแล้ว
นะคะแล้วเราก็เอาหนังสือค่ะมาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มาตอกแผง
นะคะแล้วก็ใส่ลูกกวาดแล้วก็ใส่เบอร์ฉลาก ฮะ อืม เหมือนเมื่อก่อนที่ ที่ซื้อฉลาก
แล้วก็ลุ้นว่าจะได้อะไร จะได้หนังสืออะไร ช่วงวัยเด็กกลับมาเลย
ใช่เคยเล่นอยู่ครับใช่ใช่ค่ะก็เอ่อทำไประยะหนึ่งก็น่าจะประมาณสักสองปีได้มั้ง
ค่ะบังเอิญว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีหารูทางในการหาสินค้าใหม่ใหม่อยู่เสมอ
ก็เป็นจุดเริ่มแรกมาก็คือได้ข้าวโพด เอ่อเดิมข้าวโพดเนี่ยพอบะหมี่เริ่มมีปัญหาแล้วเราไม่สามารถซื้อได้ละ
นะคะแล้วเราทำหนังสือดาราเนี่ยหนังสือตอกแผงเนี่ยมันน้ำหนักมันหนักมากเออ
เราก็ต้องหามองหาสินค้าใหม่ใหม่ นะคะ ก็ไปเอ่อมีคนรู้จักกันเนี่ยค่ะเขาเอ่อ ค่ะ
ทำข้าวโพดหลอดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นขายเป็นแบบห้ากิโล
เป็นถุงใหญ่ใหญ่เราก็ไปขอซื้อเข้ามาครับแล้วก็มาทำการรีแพ็คอีก อ๋อนะคะ
แบ่งย่อยเหมือนแบ่งย่อยแบ่งย่อยค่ะแบ่งย่อยก็คือเป็นซองนมแท่งเนี่ยค่ะ
เริ่มต้นจากตรงนี้ แต่ว่าเมื่อก่อนซองน้ำแท่งเนี่ยเราต้องไปพิมพ์ซองเป็นซองสำเร็จ
แล้วก็เอาคนงานมานั่งเรียง นะคะแล้วก็มาซีลปากถุงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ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
ซื้อของเขามาเนี่ยระยะเวลาน่าจะประมาณเกือบปีแสนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะผลิตให้เราได้แล้วนะคะเพราะว่าในการผลิตของเขาอะเขาก็มีขีดจำกัดเหมือนกันว่าวันเนี่ยเขาผลิตได้กี่กิโลนะคะแต่ว่าพอเวลาที่เรามาทำการบรรจุแล้วเนี่ยมันขายดีขายดีจนถือว่าที่เขาส่งให้เราอะเขาไม่สามารถทำให้เราได้แล้วนะคะเราก็เลยต้องเปิดโอกา
ต้องมาพัฒนาด้วยตัวของเราเองกับ กับเพื่อติดแบรนด์ของเราแล้วเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดในท้องตลาดได้ณขนาดนั้นแล้วก็ต่อเนื่องด้วยความคงทนถาวร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาสูตรของของตัวเอง ค่ะ ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะพี่เปิ้ลแล้วระหว่างที่เราปรับสูตรอะค่ะ ตอนนั้นเราได้หยุดขายไหมคะ ค่ะ ไม่ได้หยุดค่ะเพราะว่าในการปรับสูตรเนี่ย

เรียกว่าอยู่ยาวได้เลยคือไม่ใช่มาตามประแสแล้วก็ไปใช่แต่เห็นว่าพอปีสี่ศูนย์คุณพี่เปิ้ลยังไม่หยุดนะคะยังออกสินค้าตัวใหม่เป็นแตกลายออกมาไหมอีกด้วยคือพอทำข้อโพธิเนี่ยจริงแล้วในปีสี่ศูนย์เนี่ยนะคะมันก็เป็นปีหนึ่งนะที่เอ่อเขาเรียกวิกฤตเศรษฐกิจด้วยตอนนั้นใช่ใช่ค่ะคือเรายัง
เราก็จะต้องยึดวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอ พอหลังจากปี สี่สิบ ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาทำในตัวข้าวเกรียบกุ้ง ค่ะ แล้วตัวข้าวเกรียบกุ้งอันนี้คือเราผลิตเองไหมคะ เป็นอีกค่ะเหมือนกันเลย ซื้อมาแพ็คก่อน เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันเหมือนเป็นการลองตลาดนะคะ ซื้อมาแพ็คก่อน ลองก่อนที่เราจะมีเครื่องจักร เครื่องไปเอง เรายังไม่ได้ลงเครื่องจักร

เหมือนคนปรุงสูตรอะนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาเป็นคนมาเลเซียบังเอิญว่าได้ได้รู้จักเขานะคะแล้วเขาก็มาช่วยพัฒนาให้ทีนี้พอบังเอิญว่าเขาพอเขาเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยพอดีเขามีโรคประจำตัวไงเขาก็เสียชีวิตไปนะฮะเราก็ต้องมาเริ่มทำเองแล้วเริ่มทำเองแล้วเราก็มาพัฒนาของเราเองนะคะในการที่เราตัดสินใจทำข้าวเกียบเนี่ยนะคะก็คือว่าในตลาดน่ะนะคะ
ถ้าเราผลิตแล้วเราบรรจุเป็นซองตามปกติเราก็คงจะไม่สามารถที่จะไปแชร์ นะยอด ขายหรือว่าไปแชร์ก็เหมือน กับคนอื่นเขา เขาก็มีเจ้าตลาดของเขาอยู่ แล้วอื ม มีเจ้าตลาดอยู่แล้ว ค่ะค่ะ มันก็เหมือนคนอื่น ครับ
เพราะฉะนั้นข้าวเกลียบกุ้งเราก็เลยสร้างความแตกต่างโดยเอาน้ำจิ้มใส่ลงไปในข้าวเกลียบด้วย
ที่เราชิมตอนต้นรายการ จากการเติมซอสลงไปในข้าวเกรียบกุ้งเห็นว่าผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ นี่แหละ
ดีค่ะเป็นลายแรกของประเทศไทยที่ทำข้าวเกียบกุ้งแล้วมีซอส ค่ะ ลงไปในซอง

นี่นะครับพูดถึงความหลากหลายของสินค้านะครับ
สินค้าของพี่เปิ้ลนะฮะเรียกว่าขายดีกันไปเรียกว่าทุกที่เลย
สามซองเนี่ยเป็นข้าวเกลียบกุ้งเลยนะคะ
ในข้าวเกียบกุ้งอันนี้ที่ขายในประเทศไทยในต่างจังหวัดทั่วประเทศ
ขายดีแล้วก็ดีที่สุดอีกที่หนึ่งก็คือเพื่อนบ้านเราก็คือลาว
สินค้าสองรายการนี้จะเป็นสินค้าที่ส่งออกจีน

เห็นมีอีกซองหนึ่งใหญ่ใหญ่มากขออนุญาตเดินไปหยิบ

ดีมากที่เวียดนาม นี่
เปิ้ลเขาเล่าว่าเหมือนที่เวียดนามเนี่ยเขาชอบซองใหญ่อย่างนี้แหละครับ

เขาจะชอบเป็นแบบแพ็คใหญ่ใหญ่นะคะ
อันนี้เนี่ยพี่ติดอันดับอยู่ที่เวียดนาม
แปลว่าพี่เปิ้ลเองก็เจาะตลาดในแต่ละประเทศว่าความต้องการของแต่ละที่เป็นแบบไหน

เรียกว่าขายดีทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศจริงค่ะ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของพี่เปิ้ลคะที่ทำให้เราขายดีขนาดนี้ค่ะ
เป็นผู้นำขนมขบเคี้ยวขายดีมากในไทยแบบนี้คะ
อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้อง เราต้องนึกก่อนว่าการที่เราจะทำออกมาเนี่ยสินค้าเนี่ย เราต้องมีนโยบาย

นะคะหลักในตัวของเราเองแล้วก็เป็นตัวยึดมั่นนะคะในการที่เราออกสินค้าในแต่ละตัวเนี่ยนะคะ
เราเชื่อว่าสินค้าที่เราออกเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้ของคุณภาพของตัวสินค้านะคะที่ดีการใช้ raw material ที่ดี
ผลิตออกมาแล้วเนี่ยผู้บริโภคได้รับการชมชอบกลับมา
ครับผมว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับคือการทำธุรกิจนะฮะสำคัญที่ไอเดียครับ

และวิธีการที่จะหาความแตกต่างให้กับธุรกิจของเรา
คุณภาพนะคะแล้วก็ราคาก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่ากำลังซื้อนะ
อย่างพี่เปิ้ลขายซองละห้าบาทนะคะก็เป็นเรื่องที่จดจำง่ายซื้อง่ายนะคะ
แล้วก็รวมกันแล้วก็สร้างยอดขายมหาศาลเลยค่ะ
ครับผมหวังว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะจะได้ไอเดียดีนะครับข้อคิดดีนะฮะจากพี่เปิ้ลไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับพี่เปิ้ลครับผม

ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ
เชื่อหรือไม่ว่าเปลือกมังคุดมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด
เพราะสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักให้กับเกษตรกรได้ไอเดียง่ายๆที่ช่วยลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีครับ
พี่เนยพี่ป้องรู้ไหมคะว่าราชินีแห่งผลไม้อย่างมังคุดมีประโยชน์เยอะมาก
อีกอย่างครับที่เคยได้ยินมานะครับมังคุดนะฮะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ
ไม่น่าเชื่อเลย แล้วรู้ไหมคะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกว่านั้นนะคะ มังคุดสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้อีกด้วย แล้ววิธีการของเขาก็ง่ายมากๆ ไปดูกันค่ะครับ ตกใจ
เปลือกมังคุดที่เราเหลือทิ้งกันเนี่ยนะคะทราบไหมคะว่ามันมีประโยชน์ต่อการเกษตรอย่างมากเมื่อนำมาหมักปุ๋ยค่ะ
มีฤทธิ์ช่วยในการป้องกันแล้วก็กำจัดเชื้อราในพืชทุกชนิดเลยโดยเฉพาะราน้ำค้างในพืชตระกูลเถาต่างๆนั่นเอง
แล้วประโยชน์ของน้ำหมักเปลือกมังคุดอีกอย่างหนึ่งที่ได้ผลดีก็คือสามารถนำมาใช้แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนที่จะนำไปปลูกค่ะ
โดยแช่ไว้หนึ่งคืนเท่านั้นก็จะสามารถกำจัดพวกเชื้อราที่ติดมากับเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ดีอีกด้วยนะคะ
แล้วก็ยังสามารถแก้โรคในพืชต่างๆ อย่างเช่นพวกราสนิม ใบด่าง รากเน่า โคนเน่าได้ดีมากๆ ครับ

ขั้นตอนแรกให้นำเปลือกมังคุดนะคะมาตากก่อนนะตากจนแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง แดด
แล้วจากนั้นก็เทใส่ลงไปในถังหมักเติมน้ำตาลทรายแดงตามลงไป
ต่อมาก็เทจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าจุลินทรีย์ที่เรามีนี่แหละค่ะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคนให้มันเข้ากันส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยคนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลาย
แล้วก็ปิดฝาถังหมักเอาไว้นะคะหมักทิ้งไว้อีกประมาณสามสิบวันค่ะ
หมักนะคะให้วางถังเอาไว้ในที่ที่มันไกลจากแสงแดด
และพอครบกำหนด สามสิบ วันก็สามารถนำมาใช้ได้เลย
อัตราส่วนแล้วก็วิธีในการใช้ให้ผสมน้ำหมักเปลือกมังคุดห้าช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาดยี่สิบลิตรนะคะ
นำไปฉีดพ่นพืชทุกสามวันต่อครั้ง
ซึ่งคุณผู้ชมสูตรนี้สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะดีมากเลยแล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ
ทีนี้รู้แล้วว่าเปลือกมังคุดเนี่ยมีประโยชน์มากต่อไปจะไม่ทิ้งเปลือกอีกต่อไปเลย
เอาของพี่เนยเอาของหนูรวมกันแล้วก็แบกไปให้พี่ป้อง

เราไปนั่งคุยกับพี่เปิ้ลเต็มดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไรบ้าง

พี่ พี่เปิ้ลเนี่ยมีต้นทุนมาก่อนแน่เลยหรือว่า ได้ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวเนี่ยทำมาทางไหนหรืออืมอืมอืม